คุณผู้ชมครับมีเหตุสลดเกิดขึ้นกับคุณตาวัยเจ็ดสิบห้าปีท่านหนึ่งที่นครนายกนะฮะ
ก็เชื่อว่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครหลายคนได้ด้วยนะครับ
คุณตาเนี่ยใส่ฟันปลอม แล้วก็ทานข้าวทีนี้ก็สำลักอาหาร
ฟันปลอมก็หลุดไปอุดอยู่ที่หลอดลม หายใจไม่ออกเสียชีวิต เนี่ยฮะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับตำรวจสพบ้านนาที่นครนายก
ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่ามีผู้ป่วยมารักษาตัวแล้วก็เสียชีวิต
ระหว่างนำตัวมาส่งโรงพยาบาล ไปตรวจสอบที่ห้องฉุกเฉินนะครับ
พบว่าผู้เสียชีวิตชื่อว่านายแบนเสือเหลืออายุเจ็ดสิบห้าปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ก็ไม่มีบาดแผลอะไรตามร่างกายนะฮะเพราะว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
จากเรื่องของฟันปลอมที่ไปอุดหลอดลม ลูกชายบอกว่าพ่อเนี่ย
แม้จะอายุมากแล้วเจ็ดสิบห้าปีแต่ความจริงแข็งแรงสุขภาพดี
ไปไหนมาไหนได้สะดวกนะก่อนเกิดเหตุลูกชายออกไปตัดไม้ข้างบ้าน
ส่วนแม่ก็หุงหาข้าวให้พ่อนั่งกินอยู่ที่บ้าน
พ่อก็นั่งกินอยู่คนเดียวค่ะแม่ก็มาทำความสะอาดบ้านอยู่ข้างล่าง
กินข้าวอยู่ข้างบนหลังจากนั้นไม่นาน
แม่ก็กลับขึ้นไปข้างบนบ้าน เห็นอีกทีก็คือพ่อเนี่ย
นั่งฟุบคาชามข้าวอยู่น้ำลายเนี่ยไหลออกมาหมดเลย
แล้วก็ตัวเนี่ยแน่นิ่งก็เรียกลูกชายให้มาช่วย
ก็พากันเอาพ่อขึ้นรถขับมาโรงพยาบาลบ้านนา
เพราะว่าไม่รู้ว่าพ่อเป็นอะไรไงแต่พ่อเสียชีวิตระหว่างทาง
คือลูกชายกับภรรยาก็บอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจด้วย
ตอนที่พามาโรงพยาบาลเนี่ยไม่รู้ว่าที่พ่อเป็นอาการอย่างนั้นเนี่ย
คือฟันปลอมอะมันหลุดแล้วไปติดอยู่ที่หลอดลมค่ะ
คือถ้าเอกใจตั้งแต่แรกเนี่ยฮะ คุณตาใส่ฟันปลอมอะ
ถ้าเอกใจกันตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยจะได้หาทุก
คือหาทางทุกวิถีทางอะในการเอาฟันปลอมออกอะใช่ใช่
คือมารู้อีกทีเอ้าเสียชีวิตเพราะฟันปลอมอุดหลอดลม
หลานไปเรียกผมว่ามาผมก็เห็นแกนั่งแล้วอะ

ใจว่าอะไรจะติดแกก็เอายาดมแล้วผมก็อุ้มลงมา

คอก็จะมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไง

เขย่าตัวอะไรให้แบบให้สิ่งที่ติดอยู่ในคอหลุดออกมา

เราก็ไม่รู้ว่าถึงเวลาจะใช้วิธีแบบไหนถ้าเรารู้นะ

สำหรับผู้ที่ใส่ฟันปลอมหรือว่ายาดของผู้ที่ใส่ฟันปลอม
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าขณะผู้ตายกำลังนั่งทานข้าวอยู่

ทำให้เศษอาหารเนี่ยไปติดอยู่ที่จมูก

ก็หลุดด้วยไปติดที่หลอดลม

ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก็ทางญาติญาติเองนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอแพทย์ผ่าชนะสูตรหาสาเหตุ

แล้วก็รับศพมาบำเพ็ญกุศลเรียบร้อยแล้ว